ใครกำลังรอเรื่องผีอยู่บ้างโอ้โห เดี๋ยว อืม
มันเกินไปไหมเนี่ยตัวนี้ ตกใจเลยค่ะ
คือยังไงดีล่ะตำนานไม่ใช่ตำนานสิ
เขาบอกว่าเป็นอาถรรพ์ผีกินเด็ก
ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอมีลูก

แล้วเสียลูกไปห้าคนแล้วค่ะ
นี่เธอเพิ่งจะเสียลูกคนที่ห้าไปนะคะ
นี่แม่ของเธอต้องมาปลอบลูกสาวอะค่ะ

ห้าคนค่ะตายรวด

มันเป็นตานะ
ใจเย็นๆลูก เออ

น้องกำลังเล่น
นี่ค่ะยายก็เข้าไปกอดปลอบใจลูกสาวนะคะที่ตอนนี้สูญเสียลูกสาว ที่เพิ่งคลอดได้ยี่สิบเก้าวันนะคะ

นี่เมื่อวานครอบครัวตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดศรี
มงคลในอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ

ไปเจอกับคุณกิ๊กนะคะคุณกิ๊กก็คือผู้หญิงคนนี้เธออายุสามสิบสี่ปีค่ะ
เธอเล่าบอกว่า ถ้าให้เล่าเรื่องนี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เลยนะ
ยังไง อ่า ย้อนกลับไปตอนนั้นเลย สิบสองปีก่อน
เธอตั้งท้องลูกชายคนแรกค่ะ ตอนท้องเธอฝันค่ะพี่อุ๋ย แล้วยังไงครับ
ฝันว่ามีผู้หญิงแก่ใส่ผ้าถุงเสื้อโบราณ สะพายถุงผ้าที่มีเงินกับทองอยู่ในนั้น โอ้โห อ่า
ถามเธอว่าอยากได้ไหม เงินกับทองไง อยากได้อะไร เออ
แล้วเธอว่ายังไง อยากสิหญิงแก่เลยบอกว่างั้นก็เอาลูกมาแลก
เธอก็ตอบตกลงในฝันแล้วรับเงินทองมา อ่า
ทีนี้ตอนเธอคลอดค่ะเธอเห็นหญิงแก่ในฝันมายืนรออยู่หน้าห้องคลอดด้วย เฮ้ย
คลอดลูกกลับมาบ้านเลี้ยงลูกได้สิบวันครับมีนกแสกค่ะ ทำไม
มันมาเกาะที่ต้นไม้ข้างบ้าน ก็ไม่คิดอะไร
คือมันมีคนเชื่อใช่ไหมว่าถ้านกแสกมาเกาะบ้านไหนบ้านนั้นจะมีคนตาย ใช่
เธอไม่ได้คิดอะไรจนลูกอายุได้สิบห้าวันฝันอีกหญิงแก่คนเดิมหาบแก้วแหวนเงินทองมาขายให้
มาอีกแล้วเธอบอกเธอไม่มีเงินจะซื้อหญิงแก่ก็บอกว่าก็เอาลูกมาแลกสิอ่า
ในฝัน เธอส่งลูกให้ไปเลยค่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นสิบโมง
เป็นยังไง ลูกชายตายค่ะ อายุเพียงแค่สิบหกวันลูกตาย ครับ
คุณหมอบอกว่าเสียชีวิตจากจากสำลักน้ำนม อันนี้สาเหตุทางการแพทย์
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเธอตั้งท้องลูกชายคนที่สอง
คนที่สามแล้วก็คนที่สี่ เหมือนเดิม เป็นยังไง
ฝันเหมือนกันหมดเลยคือหญิงแก่หาบแก่แว้นเงินทองมาให้
พอคลอดเสร็จกลับมาที่บ้านก็จะเห็นนกแสกบินมาเกาะแถวบ้าน
แล้วก็ฝันซ้ำอีกว่าหญิงแก่มาเอาลูกไป
พอเข้าสู่วันที่ลูกอายุได้สิบหกวันตายตอนสิบโมงทุกคน
แบบนี้ทุกคนเลยเหรอ โอ้โห ทุกคน ซึ่งศพลูกไม่ได้ชันสูตรทุกศพ
ศพเนี่ยแพทย์ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก็บอกว่าหัวใจล้มเหลวบ้าง
ช่วยหน่อยหมอปลามาทำพิธีให้ที่สุพรรณ
ทำให้ลูกสาวของเธอเนี่ยลูกสาวคนที่ห้าเนี่ย

น้องอายุแปดขวบแล้วค่ะแล้วเธอก็เลิกรากับสามีจนมาคบกับสามีคนปัจจุบัน
แล้วก็ตั้งท้องลูกชายคนที่หกซึ่งก็ไม่มีกี่เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะอ่าท้องลูกคนที่เจ็ด ยังค่ะ ยังไม่ปิดอู่ อ่า
เพราะว่าเอาจริงเธอมีลูกได้จริงที่น้องไม่เสียชีวิตแค่สองคนไงค่ะ

ท้องคนที่เจ็ดน้องอายุได้สิบหกวัน

แต่เมื่ออาทิตย์ก่อนหญิงแก่คนเดิม
เข้าฝันสามวันติดเอาแก้วแหวนเงินทองมาขอแลกกับลูกอีกแล้ว

เออจะทำยังไงให้ไหมเอาแลกอีกไหม
เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ใช่ไหม อ่า

ได้ยินเสียงลูกร้องไห้ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ฝันก็เลยยังไม่ได้เอาลูกส่งไปให้
ตีสามวันที่สามกันยายนก็คือเมื่อวานนี้
ได้ยินเสียงคนมาเรียกหน้าบ้านก็เดินออกไปดู

พอย้อนกลับมาดูลูกที่อยู่ในเปรย์ก่อนจะนอน

คุณหมอบอกว่าน้องสำลักนมค่ะ

บอกเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
แต่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้พลาดพลั้งทำลูกตายจริง
อยากให้หมอปลามาช่วยหน่อย คิดไม่ออกเลยค่ะพี่เพราะอยู่ดีๆ
หนูคิดอะไรไม่ออกเลยถ้าเขา เป็นไข้ถ้าเขาป่วยเงี้ยหนูก็พอจะนึกออกอยู่ แต่ อืม แล้วผู้ หญิงคนนั้นคุ้นหน้าไหมที่มาเกาะลูกเราเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นมาคุ้นหน้าไหมก็คนเก่าที่เขาเคยมานั่นแหละค่ะคนที่เขาเคยมาทั้งสี่คน หนูไม่รู้จักเขาแต่หนูจำหน้าเขาได้ รู้จักไหมใช่รู้จักไหมฮะแต่หมอปลาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครตอนนั้นที่หมอปลามาช่วย หมอปลาเขาบอกเขาเป็น เขาเหมือนเขาเป็นใครไม่รู้เข้ามาอยู่กับหนูอีกคนนึงอะไรเงี้ยแหละ

เรายืนยันใช่ไหมว่าเราไม่ได้แบบว่าพลาดพังทำให้ลูก

ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย

โอ้โหก็ดูสิเรื่องมันน่ากลัวไหมเนี่ย
ตัวนี้น่ากลัวกว่าอีกค่ะยังมาอยู่อีกเหรอ

ไม่เป็นไร เอาหมอปลาเขาช่วยไว้ก่อน
มาหมอปลาบอกจำได้เคสนี้จำได้เลย

หมอปลาบอกจำได้เคยไปช่วยเมื่อแปดปีแล้ว
พี่อุ๋ยคนไหนหมอปลาคนไหนหมอปลา

แว่นตาอีกคนมีผ้าสีขาว
หมอปลาตัวจริงต้องนั่งกับพี่น้ำฟ้าสิคะหมอปลา

เด็กตายตอนสิบหกวันตอนสิบโมงเช้า

คนที่รอดคนแรกกับคนที่สองก็รอดเหมือนกัน

วันนี้หมอปลาไม่ได้มาคนเดียวมากับพี่น้ำฟ้าเหมือนเดิม
แล้วก็มากับหมอปลาอีสานคือฝาแฝดนะคะ

มาที่วัดศรีมงคลมาเจอคุณกิ๊กนี่แหละ

คือหมอปลาบอกจำได้ว่าเคยช่วยไปแล้วนึกว่าจบไปแล้วนะเนี่ย

วันนี้มาที่วัดเนี่ยเพราะว่าคือคุณกิ๊กพาไปจุดที่เอาน้องไปไว้ที่ป่าช้า
เอาอิดมาก่อเป็นทรงสี่เหลี่ยมฉาบปูนปิดผนึกเอาไว้

หมอปลาบอกคุณกิ๊กทำอย่างนี้ไม่ได้มันไม่ถูกวิธี
คือมันต้องฝังต้องเอาร่างน้องออกมาเนี่ยเขาทำเป็นบล็อกไว้อย่างนี้ค่ะ
บอกไม่ได้ต้องเอาร่างน้องออกมาแล้วเอาไปฝัง

ครอบครัวก็เลยไปขออนุญาตเจ้าอาวาสว่าเออขอทุบแล้วก็เอาร่างน้องออกไปฝังได้ไหม
มีเจ้าหน้าที่อำเภอไซโยกก็อนุญาตแล้วเหมือนกันค่ะ
หมอปลาก็เลยทำพิธีทุบแล้วก็ให้พี่น้ำฟ้านี่แหละเป็นคนอุ้มร่างน้องไปที่ป่าช้าอีกวัดหนึ่งค่ะ

พ่อกับแม่คือร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ

หมอปลาทั้งคู่เลยนะคะที่เป็นคนทุบ
นี่ค่ะ ทุบเปิดออกมาแล้ว

คนล่าสุด เฉพาะคนล่าสุดค่ะเพราะคนอื่นคือก็คงฝังไปนานแล้ว นะครับ

อยู่ข้างหมอปลายืนเป็นกำลังใจอยู่

หมอปลาก็ขุด ขุดอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เป็นยังไงครับ ไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกัน
แต่ส่งให้ฝาแฝดขุดต่อค่ะไม่รู้ไม่รู้สัมผัสอะไรได้หรือยังไง
หรือเมื่อย เออหรือเมื่อยอ๋อ เหนื่อยอะสิ

ไปกันใหญ่เลยทีนี้ว้าวุ่นเลย
เดี๋ยวนี้เทรนโยนของมันมาหรือยังไงคะสามข่าวแล้วนะคะ
แว่นก็ไม่มี ผ้าขนหนูผ้าฮัดบ่าก็ไม่มี เออ
ถามคำเดียวจำเป็นต้องแต่งตัวเหมือนกันขนาดนี้ไหม
มันใช่เรื่องไหมเนี่ยหมอปลา มันสับสนนะคะ
กำลังเครียดอยู่เนี่ย นี่ตอนนี้ไม่รู้แล้วค่ะว่าใครขุดอยู่
อะพอขุดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ฝังร่างน้องลงไป นี่ค่ะ ก็ทำพิธีฝังร่างน้อง
ครับ เสร็จสับนะคะ แล้วหมอปลาก็ไปที่บ้านของคุณกิ๊กค่ะ
ก็ทำพิธีสื่อวิญญาณแล้วบอกว่ามีสัมภเวษีสิงร่างคุณกิ๊กอยู่
ระหว่างทำพิธีนี่ทั้งสั่นทั้งเกร็งเลยนะคะ
นี่หมอปลาเอาสายสินมาพันไว้
แล้วก็ทำพิธีไปด้วยคุณกิ๊กก็มีสั่นมีเกรงบ้าง
แต่สักพักก็หาย จากนั้นหมอปลาก็เอาสายสินออกค่ะ ครับ
แล้วเอาน้ำมนต์ไปพรมข้างบ้านซึ่งเป็นจุดที่เขาบอกว่า
ฝันมีญาติฝันเห็นว่าน้องถูกหญิงแก่เอาโซ่ล่ามไว้บอกจะพาไปนรก
พรมเข้าไป พรมเลย พรมใส่หญิงแก่
หมอปลาบอกแปดปีที่แล้วเคยช่วยเอาไว้แล้วอะ
เสียใจมากเหมือนกันนึกว่ามันจบไปแล้วไม่คิดเลยว่ามันจะเกิดซ้ำ ครับ
มาไม่ทันเรื่องของเรื่องหญิงแก่คนนั้นเป็นใครรู้ไหมคะ

คือแม่ของคุณกิ๊กเนี่ยไปรับขันห้าจากหมอผีคนหนึ่งมา
แล้วเอากุมารเอาพญาครุฑมาบูชาแต่สามีคือพ่อคุณกิ๊กน่ะเมาเหล้า
แล้วไม่พอใจทำลายรูปปั้นทิ้ง ของมันก็เลยมาจองเวรลูกจองเวรหลาน
ทำพิธีผูกวิญญาณหญิงแก่และกวนไม่ให้มารบกวนครอบครัวคุณกิ๊กซึ่งเขาบอกว่า ก็ได้มีการ ทำพิธีซื้อ ของคุณกิ๊กทั้งเจ็ดคนมาเป็นครอบครัวหมอปลา ทำพิธีซื้อ ครอบครัว กิ๊ก ไม่
ยอมพูดความจริงให้เราฟังทั้งหมด ว่ากิ๊กไปเอาแก้วแหวนเงินทองเขามาแล้ว ถ้ากิ๊กบอกว่าเอาแก้วแหวนเงินทองมาแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมยุ่ง ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมต้องเสียเวลามา
ผมมั่นใจว่าไม่มาเพราะผมผูก
และมันยิ่งทำให้ผมมั่นใจอีก
คือผมทำพิธีเขาเรียกว่าซื้อคนในครอบครัวนี้เป็นคนของผม
ซึ่งผมเชื่อว่าอีแก่เนี่ยมันต้องกลัวหมอผีอย่างผม
ท้าผีแก่ไม่รู้หญิงแก่ตอนนี้ไปไหนแล้วนะ
ปรากฏอยู่ตรงนั้นหรือไปหาหมอปลาหรือยังไงเพราะท้าไว้ขนาดนี้

เพราะว่าแปดปีก่อนหมอปลาเคยมาช่วยแล้วลูกเธอก็รอด
ก็ยังไงเผื่อถ้าจะมีลูกอีกนะคุณกิ๊กนะ
ยังไงลองไปตรวจสุขภาพ นะลองตรวจระหว่างตั้งครรภ์อะไรพวกนี้ด้วยก็ดีนะครับ เนาะ ค่ะ